ที่คิดถึงนางเอกคนนี้บ้าง

งานละครเขาหลายคนอยากรู้ว่ามีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้าง
ช่วงนี้ดิฉันบอกเลยว่าน่าจะถูกใจคนที่เป็นแบบว่าหนุ่มสาวออฟฟิศ

เป็นละครเรื่องใหม่ชื่อว่าร้อยเลขเกมออฟฟิศ

ถาลิสยา เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละตัวดี
คุณผู้ชมค่ะเห็นเคมีมิ้นท์กับนนท์ดูเข้ากันดีนะ
สาวรุ่นพี่กับหนุ่มรุ่นน้องเห็นแล้วมันก็น่าจิ้นชวนฟินไม่น้อยอยู่
น้องมิ้นเนี่ยบอกว่าได้ยินมาเยอะนะคะว่านนกุลเนี่ย
แถมยังชวนเล่นเกมทั้งวันค่ะชวนเล่นทั้งกองด้วย

คำถามแรกที่เกิดขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะสรุปกองนี้เขาได้ถ่ายละคร

แล้วผู้จัดผู้กำกับเขายังไงกันนักแสดงติดเกมกันขนาดนี้
เคลียร์หน่อยดีกว่าจ้ะน้องมิ้นจ๋า
นนเอาเกมมานั่งเล่นที่กองทุกวันแล้วก็เล่นทั้งวันเล่นเป็นสิบ
วันนี้คือแบบมากกี้โทรมาเฮ้ย วันนี้มีเล่นเกมหรือเปล่า

เพราะเห็นว่ากองเราเนี่ยไม่ได้เหมือนไปทำงาน อ่าเป็นไงเมาลืมเลยในกองก็อย่างเงี้ยคุณผู้ชมขาชีวิตจริงก็อย่างหนึ่งชีวิตในละครอย่างหนึ่งแต่บอกเลย